แฟนผมน่ารักจังเลยครับ
ถ้าร้องมาแบบนี้หลายคนนึกถึงอะไร

แต่บอกเลยว่าแฟนผมน่ารักไม่ได้มีแค่อเล็กและโบ

เฮียบอยปกรณ์กับน้องเฟย์ไง
เรื่องนี้บอกเลยว่าแฟนน่ารักจริงคุณผู้ชม
เจอน้องเฟย์ที่ไหนก็มีบอยที่นั่นไม่เกินจริงนะ
ตอนนี้อย่างกับปลาท่องโกคู่นี้
เวนต์ล่าสุดน้องเฟย์ไปร่วมงานมา
คุณผู้ชมอยู่ระหว่างที่พี่นักข่าวเราก็กำลังสัมภาษณ์

น้องเฟย์ผู้จัดการหน้าตาเปลี่ยนไปนะคะเนี่ย

ก็เลยแวะมาเจอหวานใจนะฮะแบบนี้
ไม่เรียกคลั่งรักไม่ได้นะคะคุณค่ะ
ส่วนเรื่องแบบว่าความน่ารักอะไรต่าง

บอกเลยว่าแสนจะประทับจิตประทับใจ
อย่างโมเมนต์ที่เปย์เงินในคอนเสิร์ตเนี่ยเออ
คือจำนวนมันอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไร
ตอนนี้เรื่องร้องเพลงเป็นหลักนะ

ก็บอกเลยว่าเงินไม่มีก็ได้มาแค่ตัวกับหัวใจก็ใจฟูแล้วจ้า
แล้วรู้เปล่าคุณผู้ชมเห็นเฮียบอยเขาเกลียนเฮฮาแบบนี้
แต่ว่าเป็นที่ปรึกษาเรื่องเวลาที่แบบว่าเออเฟย์ต้องการที่ปรึกษาที่มันเป็นสาระจ
หันซ้ายหันขวาหาใครหาเฮียบอยนี่แหละ
ยกนิ้วให้เลยบอกเลยว่าปรึกษาแล้วได้ข้อคิดได้อะไรดีจากแฟนหนุ่มคนนี้เยอะมาก
แต่ที่อยากรู้เลยว่าตอนนี้คุณแม่งานทิพย์คุณแม่ของเฮียบอยไง
เกินออกสื่อวันก่อนไงว่าเอออยากอุ้มหลานแล้ว

สาวเฟย์รับเรื่องด้วยไหมคะแล้วรับทราบหรือยังเอ่ย
จะว่ายังไงไปฟังหน่อยจ้า
รับเรื่องต่อเหมือนกันแล้วกันค่ะ คิดว่าอืมด้วยแบบเขาเรียกว่าวัยด้วยเนาะหรือว่าอะไรต่างๆ คุณแม่ก็คงแบบอยาก

เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุเลขสาม
จริงจังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องพวกนี้ก็ไม่มีใครสามารถกำหนดได้
เรื่องนี้ไม่มีใครสามารถกำหนดได้แต่เชื่อเถอะค่ะว่าพรมลิขิตกำหนดให้คุณได้
อุ้ยเชอรี่พูดซะขนลุกเลยอะ

คิดว่าเจ้าแม่สักองค์หนึ่งจะกำหนดให้เราได้
ไม่รู้ใครกำหนดให้ฉันบ้างเนี่ยฉันขอมาหลายเทพแล้วยังไม่มาสักคนเลย เออใจเย็นๆใจเย็น
รอคนดีนัมเบอร์วันอย่างคุณบอยเนี่ยกับน้องเนี่ยเขาเข้ากันดี

น้องเฟย์เข้ากันดีนะคะ